ส่วนเหตุการณ์นี้ที่เป็นเรื่องสะเทือนใจนะคะ
ที่ไปพบศพสองพ่อลูกเสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
คาดว่าก็คือคุณพ่อกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แล้วลูกอาจจะกระโดดตามเพราะว่ามีพยานที่เขาเล่าให้ฟัง ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็ไปเจอศพคือเจอศพลูกก่อนลูกสาวอายุห้าขวบ
แล้วก็ไปเจอศพพ่อพ่อเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ

แต่เบื้องต้นเนี่ยญาติเข้ามาดูศพแล้วเขาก็ยืนยันว่าใช่
แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจจริง
ก็เพราะว่าพ่อลูกคู่นี้ค่ะเขาก็ลำบาก
แม่ทิ้งไปตัวพ่อบอกอะนะ เนี่ยแล้วก็มีภาพก่อนที่จะเสียชีวิต
คนนี้นะคะเสื้อยืดสีเหลืองเหลือง
พ่อกับลูกคู่นี้ก็ไปอาศัยอยู่ที่ที่วัด
เป็นชุมชนวัดธรรมนิยมสองคืนก่อนที่จะถูกพบเป็นศพ
แล้วก็มีร้านขายของชำเขาบอกว่าพบผู้ชายคนนี้
ก่อนที่จะพบเป็นศพก็คือไปขอความช่วยเหลือ
ทางร้านเขาก็ช่วยเหลือให้ข่าวของข้าวสารอาหารแห้งไป
คือภาพที่เห็นก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่ะมันเป็นภาพที่น่าเศร้า
น่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากนะคะ
คือร้านขายของชำอยู่ข้างวัดนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าสองพ่อลูกคู่นี้
เขาก็ไปอยู่ในชุมชนที่วัดธรรมนิยม
แล้วก็พ่อไปซื้อขนมให้ลูกกิน
ตัวพ่อเองไม่กินก็จะนั่งเล่นอยู่หน้าร้าน
เจ้าของร้านก็สังเกตเห็นว่าพ่อเนี่ย
ซึมเศร้าเหม่อลอยเป็นชั่วโมง

พ่อก็บอกว่าภรรยาทิ้งจะพาลูกสาวกลับบ้าน

ก็มารู้ว่าเงินที่ซื้อข้าวซื้อขนมให้ลูกอะค่ะ
คือเงินที่คนใจบุญให้มา
เจ้าของร้านบอกว่าสงสารมาก
คือถ้ารู้ว่าลำบากเดือดร้อนจะช่วยเหลือนะ

เขามาซื้อของร้านป้าแล้วก็ซื้อให้ลูกกินอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็ถามเขาตอนแรกว่าเอออยู่ตรงไหน

เราก็บอกว่าจะพาลูกมาลำบากทำไม

เขาก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ธนาคาร
ถ้าถามแล้วแม่ไปไหนเราก็สงสัยนะ

เขาก็บอกแม่มีสามีใหม่มีคนใหม่

แต่ก็ถามคำพูดคำอะคือว่าเหมือนไม่อยากคุยอะ
แต่เราเห็นมานั่งอยู่

แกแบบแกเครียดอะแกแบบเหมือนนั่งเศร้าอะ

ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์กลับบ้าน

แต่นี่เหมือนเขามีแบงค์ร้อยมาซื้อของอะไรอย่างนี้

ก็เลยก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขา
ถ้ารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เราเด็กเราช่วยเหลือหมดแล้ว

ว่าถ้าคิดอย่างนี้นะแต่มันไม่ทันแล้วไง
อืมภาพของพ่อลูกคู่นี้
ก่อนที่จะถูกพบเป็นศพอยู่ในแม่น้ำเนี่ยค่ะ
คือเห็นแล้วน่าสะเทือนใจจริง

ภาพในในจุดต่างที่เขามาอาศัยอยู่แถววัดธรรมนิยม

คือถ้าคิดถึงความทุกข์ของผู้ชายคนนี้นะ
คือตัวเด็กน้องอาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไร
อาจจะยังไม่รู้ภาษาเพิ่งห้าขวบ

ภาพที่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนใช่ไหม
แล้วก็นั่งมองอะไรไปเรื่อยเขาก็คงจะคิดว่า
ชีวิตของเขาเนี่ยคือเขาจะไปยังไงต่อเขาจะทำยังไงต่อ
จริงเนี่ยก็คือมีภาพที่เขานั่งแล้วแบบยืนเหม่อเห็นไหมคะ
คือมันจุดหมายปลายทางมันเนี่ยเห็นไหมเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะทำอะไรต่อเนี่ย
นี่มันเป็นภาพที่สะเทือนใจค่ะนายสมศรีแทนโหมกอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ ครับ
เล่นนู่นเล่นนี่ไปเขาก็น้องเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ประธานชุมชนวัดธรรมนิยมในเล็กปั้นทองอายุ
บอกทีมข่าวว่าก่อนที่สองพ่อลูกจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ได้คุยเล่นกับน้องที่เสียชีวิตน้องเป็นคนร่าเริงคุยเก่ง
พอเห็นในเล็กเล่นมือถือก็ถามว่ามีหนังไหมมีเกมไหมตามภาษาเด็กอะค่ะ ครับ
คนที่ผ่านไปผ่านมาก็เอ็นดูซื้อข้าวซื้อขนมให้เงิน
ตอนแรกน้องไม่รับเลยนะก็เลยบอกว่าเอาไปเถอะลูกให้พ่อกินด้วย
เด็กก็เลยรับแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณคือน้องรักพ่อมากค่ะ
ก็ไปซื้อยากันยุงให้พ่อก่อนนอนอะเด็กห้าขวบนะคะครับ
คิดเลยว่าจะเสียชีวิตทั้งคู่แบบนี้ค่ะ
ก็เล่นมาถามหนูไปไหนลูกแล้วแม่ไปไหน
เขาไม่ตอบเขาว่าลุงดูหนังอะไร
บอกลุงดูนี่ดูเกมดูอะไรเนี่ยมันเกมไม่มีหรอก
แกไม่มีเหรอไม่นั่นแล้วพ่อเขาบอกอย่าไปยุ่งกับลุง
เขาก็ขึ้นมาเขาก็นั่งกินนั่งดูมาดู
อ๋อหนูก็ดูดิลูกดู
แต่ถามเรื่องแม่ไม่ได้ไม่พูดด้วยเลย
เขาห่วงพ่อซื้อยายุงไปให้พ่อไป

หนูเอาไปลูกเอาไปซื้อนมกินลูกไป

ใครใครเขาก็บอกว่าถ้าฝากไว้สักแป๊บ

ไปไหนก็วิ่งดอกพ่อกลับไปแล้ว

นั่งที่ร้านน่ะนั่งในโต๊ะตรงนั้นน่ะ

ครับน่าสงสารมาก
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณยายสวิง

คุณยายขายดอกไม้อยู่ที่วัดธรรมนิยม

ที่ได้คุยกับสองพ่อลูกค่ะ

ว่ายายแถวนี้

ก็ฝากลูกไว้กับยายก็ได้นะ

คุณยายมาเปิดอุโบสถ

ยายบอกโอ้โห
ตกใจและเสียใจมากค่ะ
น่าจะฝากลูกไว้ให้ยายเลี้ยงนะ

อาจจะเป็นโชคชะตาของทั้งคู่ก็ได้
ที่ต้องมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่ตรงนี้
บอกยาย เดี๋ยวผมจะไปหางานทำที่ไหนมั่งเขามีงานก่อสร้างอะ แล้วยายก็
ก็ไม่รู้สิลูก แล้วลูกชายก็บอกว่า ไปทางนี้เนี่ยเผื่อจะเจอแล้วบอกว่าลูกมันจะไป

ของเอาวางไว้ที่เก่านั่นแหละนึกว่าเดี๋ยวมันก็มาพา
ลูกพาเตาขนมขนมใส่ถุงอย่างดีเลยเก็บไว้มันไง รองเท้าเด็กด้วยรองเท้าผู้ใหญ่ด้วย
แล้วเราก็ไม่รู้มันไปไหน
มันก็ต้องไปตายอีกคืนวันอาทิตย์
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น
เด็กเราขอมันก็ไม่ให้เอาแล้วเด็กมันติดพ่อมันด้วย
บอกพ่อไปด้วย พ่อไปด้วย ไอ้ลูกชายยังบอกไอ้คน
เล็กอยู่นี่เถอะมันร้อนจะไปเลยไม่เอามันจะไปก็
พ่อมันใจเรานึกเราจะขอมันเดี๋ยวมันหาว่าดูถูก
คนเราไม่รู้จักกันชื่อมันยังไม่รู้จักเลยยายไม่ได้
ถามมันด้วยเองอยู่ตรงไหนมาตอนไหนไม่รู้ลูกไม่
รู้เอาแน่เลยก็เด็กผู้หญิงเราก็รักอยู่แล้ว
ด้วย อ่าเสียดายไง มันพูดเก่งด้วยเด็กคนนี้หน้าตา
ดีด้วยพอใจนึกมาอย่างที่เขาเจอศพอะยายก็น้ำ
ตาล่วงเขาเขาต้องมาตายจนงั้นนะสองคนพ่อลูกกัน
นะชีวิตเขาต้องมาทิ้งไว้ตรงนี้ลูกเนี่ยถึงยังไง
เขาก็ต้องตายตรงนี้ อืมถ้าฟังจากยายเนี่ยแสดงว่าพ่อเขา
ก็พยายามที่จะหางานทำอยู่ตลอด แต่มันไม่มีงาน ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก่อนที่จะ พบศพพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะคะ ครับ
คือพ่อเนี่ยเพิ่งไปขอข้าวกินที่บ้านหลังนึงอยู่
ใกล้ใกล้วัดตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะครับก็มีภาพจาก
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้นะคะ คุณสุกัญญาที่ได้
คุยกับพ่อนะคะ เนี่ยฮะบ้านหลังเนี้ยเขาขายของด้วย
ตอนเช้าพ่อเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมใช่ เช้าวันอาทิตย์
ค่ะ ตัวพ่อก็บอกว่า มารอรถไฟ จะกลับบ้าน ภรรยาทิ้ง
ตกงานอืมคุณสุกัญญาก็ให้กำลังใจบอกสู้สู้นะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็บอกไปรอสาราฝั่งตรงข้าม
แล้วกัน คุณสุกัญญาก็เนี่ยค่ะก็มีเอาน้ำเอาข้าวเอา
ขนมเอาหน้ากากอนามัยเอากระเป๋าเด็กสีชมพูไปให้
ให้เงินไปห้าร้อยด้วยนะคะครับบอกว่าเอาเป็นค่ารถก็แล้วกัน
พอมารู้ข่าวว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้วเนี่ยโอ้โหเธอเสียใจมากจริงนะคะ
ตอนที่เดินข้ามถนนเอาอาหารการกินข้าวของไปให้
เพราะว่าตอนที่ฝ่ายพ่อเขาเดินมาขอเนี่ย
ตอนนั้นเหมือนกับว่าเขายังทำเตรียมร้านกันไม่เสร็จ

พอเสร็จก็วิ่งเอาไปให้ที่สาราฝั่งตรงข้าม
แล้วก็มีคนที่อยู่ใกล้ใกล้กับวัดธรรมนิยมจุดที่พบศพนะคะ
ใกล้กับแม่น้ำเขาบอกว่าช่วงดึกวันอาทิตย์
ลูกสาวได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงมาเคาะผนังบ้าน
แล้วบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่าอย่าเสียงดัง
แล้วก็มีเสียงเดินไปหลังบ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำป่าศักดิ์
มีเสียงเด็กร้องพ่ออย่าทิ้งหนูพ่ออย่าทิ้งหนูร้องอยู่แบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำแล้วก็เงียบไปเลย
พอตอนเช้ามาดูเจอผ้าเช็ดตัวทิ้งอยู่ใต้ต้นไสหน้าศาล
แล้วก็มารู้ว่าทั้งคู่กระโดดน้ำตายตรงนี้คือศพของน้องแอนนาวัยห้าขวบเนี่ยนะคะ
พบอยู่กลางแม่น้ำป่าศักดิ์ใกล้กับท่าน้ำหน้าวิทยาลัยการต่อเรือ
ส่วนศพของพ่อเนี่ยพบอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ระหว่างวัดพนันเชิงวรวิหารกับวัดพุทธไทยสวรรค์สองศพห่างกันสองกิโล ครับ
พบศพลูกสาวตอนเช้าพบศพพ่อตอนเที่ยง อืม
คือเรื่องของการดำเนินการศพของพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะคะ
ทางนายชัดชัยกิติชัยหรือชัดตลาดไทยกรรมการบริหารสมาคมอยุธยารวมใจ
ก็พาครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปติดต่อรับศพแล้วก็ช่วยเหลือค่าทำศพนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้ต้องรอตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ
ใช้เวลาสองสัปดาห์นะคะ นางทองสุขแทนโหมกอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นย่าเป็นแม่และเป็นย่าของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตัวเองก็ไม่มีเงินที่จะรับศพลูกชายกับหลานสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดมหาสารคามทางบ้านยากจนมาก
ก็เลยอยากจะให้แม่ของเด็กอะค่ะ มาช่วยหน่อยได้ไหม ครับ
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะภรรยาของคุณพ่ออะ
ของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นแม่ของเด็กอะที่บอกว่าทิ้งไป ครับ
ยังติดต่อไม่ได้ถ้าดูข่าวนี้อยู่ก็อยากจะให้ติดต่อมา
แล้วก็มาดำเนินการเรื่องงานศพด้วยนะคะ คือเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันทำให้เห็นว่า
ไม่ว่าจะยากดีมีจนจะเดือดร้อนยากจนขนาดไหน
ว่าร่ำรวยขนาดไหนนะคุณเขียนมาสอน กำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุด
นะคะ เพราะถ้าไม่มีกำลังใจให้กันเนี่ยนะโอ้โหมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอด